สวัสดีค่ะ พี่ๆชาวไทยรัฐออนไลน์ พวกเรา Yamaha Left Idol ค่ะ
ตุ๊กติ๊กค่ะบัวหวายค่ะ
พี่แพ้ค่ะ น้องทังนะคะ
แพรค่ะ ออนอินค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพบกับติวเตอร์นะคะหรือหลายคนชอบเรียกว่าติวเตอร์เล้าโลมค่ะ

เพราะว่าง้อแล้วไม่ยอมดีด้วยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เขาเจเน็ตนะคะ

สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวไทยรัฐออนไลน์นะคะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธกิจกรรมของ American Auto Fin ค่ะ
ในงานของ Big Motor Sale สองพันสิบหก นะคะ

สำหรับใครที่ยังไม่ได้เดินงาน Big Motor Sale ปีนี้นะคะ
อย่าลืมแวะมาที่บูธกิจกรรมของเราด้วยนะ

มีบูเราหอมหอม

ปรับให้ด้วย

กลับมาที่นี่

กลับมาที่นี่

กลับมาที่นี่